คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้มีเหตุการณ์ฉลองวันครูรับวันครูเลยค่ะ
มีการก่อเหตุไปชิงทองในร้านทองแล้วผู้ที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นอดีตครู
เป็นผู้หญิงด้วยนะเราไม่ค่อยเห็นข่าวผู้หญิงที่เข้าไปก่อเหตุชิงทอง
ทีนี้พนักงานร้านตามไปไล่จับไปกระโดดถีบจับตัวได้ค่ะ
จังหวะขึ้นคร่อมมอเตอร์ไซค์จะบิดหนีอยู่แล้วอะพนักงานร้านทองไปถีบจนรถล้ม
แล้วก็จับตัวไว้ได้ส่วนอันนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
ตอนที่เข้ามาจะก่อเหตุนะคุณผู้ชม เข้ามาเธอก็ใจเย็นนะ
ส่วนที่ร้านเนี่ยเพิ่งจะเปิดเองยังกวาดยังเช็ดกันอยู่เลยนะฮะ
ใช่ค่ะนี่ร้านทองซินเซียนะคะอยู่ริมถนนสายร้อยเอ็ดโพนทอง
ที่เสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดเกิดขึ้นช่วงประมาณสักสิบโมงกว่าค่ะ
ผู้หญิงคนนี้ที่สวมหมวกแก๊ปใส่แมสใส่ผ้าพันคอเข้ามา
คือเขาจะเลือกซื้อเลสข้อมือทองคำสองบาทแล้วก็เลือกไลน์อยู่สักสิบนาที
อันนี้วิ่งออกไปแล้วแต่ต้องบอกก่อนนะก่อนที่จะชิงทองไปเนี่ย
คือเธอบอกว่าตอนแรกขอไปกดตังค์ก่อน
ไปกดตังค์แป๊บนึงแล้วก็กลับมาคราวนี้กำลังจะชั่งน้ำหนักทอง
แต่ว่าเธอชิงทองไปแล้วแล้วก็วิ่งออกนอกร้านไปแบบนี้ค่ะ
พนักงานวิ่งไปถีบรถเลยนะฮะ ใช่คือท้ายที่สุดเนี่ยตามจับกุมตัวได้
แล้วตำรวจเนี่ยก็คุมตัวเธอมาสอบนะคะ เนี่ยตอนพนักงานสาวสองคนกำลังลากนะฮะ
ตครูผู้หญิงคนนี้ก็เรี่ยวแรงสู้ไม่ได้หรอกคุณ
พักหนึ่งก็มีผู้ชายคงเป็นคนแถวนี้ มาช่วยในการควบคุมตัวไว้ที่ร้านทองเลยนะฮะ

แต่คือด้วยความที่พนักงานร้านทองเห็นว่าเธอไม่ได้มีอาวุธอะไร
เลยตัดสินใจตามไปจับกลุ่มไง ครับ
ผู้หญิงคนนี้คือนางสาวชานิมาชื่นตาอายุสามสิบสองปีค่ะเธอเป็นอดีตครู
อดีตครูประถมอยู่ที่โรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งที่ร้อยเอ็ด
แล้วเดี๋ยวต้องให้คุณผู้ชมฟังเพราะว่าพอตำรวจเค้นสอบ
เธอก็บอกเหตุผลแหละที่มาก่อเหตุแบบนี้นะเพราะอะไร
แต่นี่ค่ะเราไปถามทางพนักงานร้านทองก่อน
พนักงานร้านทองสองคนใส่เสื้อแดงที่วิ่งออกไปเนี่ยนะ
ตอนแรกก็กลัวแหละแต่เห็นว่าเขาไม่ได้มีอาวุธ
แล้วอย่างหนึ่งเขาตัวเล็กก็เลยตัดสินใจตามไปไล่จับได้
ส่วนสร้อยทองที่เขาคว้าไปนะ
เมื่อกี้เธอมาเล่าให้ฟังตอนนี้เธอยังขำ

เมื่อวานนี้ก็กลัวเหมือนกันแต่ก็วิ่งไปเนี่ย
ใช่ค่ะที่เอาไปได้เนี่ยมันเป็นเลสข้อมือนะคะ

ทีนี้มันมีความคืบหน้าด้วยคุณผู้ชม
ทางพนักงานสอบสวนสพเสรภูมิ
วันนี้เนี่ยเบิกตัวคนก่อเหตุ

ซึ่งผู้ต้องหาอดีตครูคนนี้นางสาวชานิมาเนี่ยก็รับสารภาพค่ะ
ว่าก่อเหตุจริงปมในการก่อเหตุเพราะอะไรอะ
ก่อนหน้าไปกู้ตังค์มาจากแหล่งเงินกู้ไปกู้มาเจ็ดหมื่น
แล้วจ่ายไปสองหมื่นยังเหลืออีกห้าหมื่นถูกไหม
แล้วโดนขู่จากทางเจ้าหนี้ ให้มาจ่ายหนี้คืน
แล้วอย่างหนึ่งกลัวด้วยครอบครัวเธอน่ะจะโดนเจ้าหนี้ทำร้าย
เลยตัดสินใจก่อเหตุโดยไปยืมมอเตอร์ไซค์ของคนรู้จักมา
แล้วก็มาก่อเหตุที่ร้านทอง
ซึ่งตอนแรกมันมีข่าวออกมาไงว่าเธอต้องการเอาตังค์นี้ไปให้แม่
แม่เคยไปรักษาดวงตามาใช่ไหม
ซึ่งตัวเธอเนี่ยนะเคยเป็นครูอัตราจ้างที่โรงเรียนเอกชนค่ะที่ธวัชบุรี
เป็นครูเดือนเดียวแล้วก็ลาออกไปลาออกไปทำธุรกิจส่วนตัว
เราก็เลยถามด้วยเหมือนกันนะตำรวจถามไป
แล้วเรื่องแม่ที่ไปรักษาตาน่ะว่ายังไง
บอกว่าตอนนี้ห่วงห่วงทั้งพ่อทั้งแม่ที่ต้องผ่าตา
ว่าจะเลี้ยงลูกของเธอได้ไหม
ลูกเธออายุหกขวบแล้วแล้วพ่อกับแม่อายุเจ็ดสิบแปดสิบแล้วอะค่ะ
ทีนี้ตอนที่เมื่อเช้านี้นะทางศึกษาศึกษาธิการจังหวัดร้อยเอ็ด
ก็เดินทางมาแล้วก็มาบอกกับอดีตครูคนนี้นะนี่ค่ะ
บอกว่าต้องกลับตัวกลับใจเป็นคนดีนะ
อะไรที่ผิดพลาดไปแล้วก็ต้องรับในสิ่งที่ตัวเองทำลงไป
หลังจากพ้นโทษออกมาเนี่ยก็ต้องใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง
และเรื่องเงินเงินทองต้องรู้จักวางแผนทางการเงิน

จะได้ไม่เป็นหนี้เป็นสินและมาก่อเหตุแบบนี้อีกนะคะ